ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องของนางแหววนางแหววเนี่ย

ขณะตำรวจไปช่วยเนี่ยตำรวจก็ยังได้รับบาดเจ็บ

นี่คือบ้านหลังที่เกิดเหตุเลยค่ะคุณผู้ชมบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่ง
อยู่ที่ตำบลภูตาหลวงอำเภอสัตหีบชนบุรี
กู้ภัยเอ่ยตำรวจเอ่ยเขาได้รับแจ้งค่ะก็รีบไประงับเหตุ
ไปถึงไปเจอนางแหววหรือว่านางสาวสถาพรบัวแดงอายุสี่สิบแปดปี
คุ้มคลั่งอยู่นะนั่งอยู่บนที่นอน
แล้วหัวกับคอเนี่ยมีแผลเลือดไหลเต็มพื้นไปหมดเลย
มือเนี่ยถืออีโต้จ่อเอาไว้ที่ คอแล้ว ขู่ทุกคนเลยนะ พี่เนาะขอมีดเนาะเราคุยกัน เนาะ
อย่านะอย่าเข้ามาใกล้นะไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะปาดคอฆ่าตัวตายเลย
ทีนี้ตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ยญาติญาติเอ่ยก็เกลี้ยกล่อมอยู่
โอ้สามชั่วโมงกว่าแต่ไม่เป็นผลดูสิ
มือเขาถืออีโต้อยู่แบบนี้ แล้วใครอะจะกล้าเข้าไปใกล้
พอลดระดับจากคอมาก็เอามาวางไว้บนตักมาจี้ไว้ที่พุง
ทีนี้มันมีจังหวะหนึ่งคุณผู้ชมที่นางแหววเผลอ
แล้วดาบตำรวจวิรัตสัตนาโคฉวยโอกาสเลยนะ
นี่โอ้โหกระโจนเข้าไปค่ะแล้วก็กดมีดเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ตำรวจเนี่ยโดนมีดบาดที่หัวนิ้วโป้งขวาได้รับบาดเจ็บ
แล้วตอนนั้นเนี่ยนะคะตัวนางแหววเนี่ยคือก็ทำอะไรไม่ถูกอะ
แล้วที่เหลือตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ยเข้ามาช่วยกันกดตัว
เอาอาวุธมีดออกมาก่อนหลังจากนั้นก็ให้นางแหววเนี่ยสงบสติอารมณ์
แล้วยังไม่ได้ดำเนินคดีกับนางแหววนะ
เพราะไม่ได้ทำให้ใครได้รับบาดเจ็บไม่มีอะไรเสียหาย
แต่นี่เป็นจังหวะของการควบคุมตัว
เรื่องยังไม่จบคุณผู้ชมฟังต่อนะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาแยกย้ายไปเขาเห็นว่านางแหววไม่ได้ไปทำร้ายใครใช่ไหม
ปรากฏนางแหววพยายามทำร้ายร่างกายตัวเองอีก
รอบนี้เอาขวดยาล้างห้องน้ำเนี่ยน้ำยาล้างห้องน้ำมาซดมากิน
คืออยากตายจากโลกใบนี้แล้วอะค่ะ
ญาติก็ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่อีก
ช่วยหน่อยเถอะเอาตัวแหววไปล้างท้องทีเนี่ยมันจะตายอยู่แล้ว
ก็ต้องส่งโรงพยาบาลล้างท้องอย่างเร่งด่วน
แล้วพี่ชายของนางแหววเนี่ยนะคะก็คือนายสมคิต
บอกว่าแหววเนี่ยเขาไปร่วมงานศพญาติของอดีตแฟนที่สุรินทร์
ใครจะว่ายังไงผมไม่รู้นะแต่หลังจากที่แหววกลับมาถึงที่บ้านแค่วันเดียวเนี่ย
จู่แหววก็คุ้มคลั่งเอามีดมาจี้คอตัวเองพูดอะไรก็พูดไม่รู้เรื่อง
แล้วก็บอกว่ากลัวตำรวจจะมาจับถูกตำรวจยัดยา
ทีนี้ก็เลยถามพี่ชายไงถามนายสมคิดเนี่ยว่าเอ๊ะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย
คือนางแหววเขามีอาการแบบนี้ไหมพี่บอกว่าไม่เลย
แววว่าเป็นคนดีอัธยาศัยดีมาก
ทีนี้ก็เลยถามบอกว่าแล้วถ้าเกิดว่าพี่คิดว่าเพิ่งกลับมาจากงานศพที่สุรินทร์
แล้วมันมีอาการคุ้มคลั่งแบบนี้มันน่าจะเกิดจากอะไร
พี่บอกแบบนี้ผมว่าเป็นมนต์ดำน้องต้องไปโดนของน้องต้องไปโดนมนต์ดำแน่เลย
ทำให้ชีวิตน้องต้องเป็นแบบนี้
แต่ทีนี้คุณผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อของญาติพี่น้อง
แต่อีกมุมนึงค่ะเขาก็มีข้อมูลมานะบอกว่าสาเหตุที่นางแหววมีอาการแบบนี้
เพราะว่ามีปัญหาส่วนตัวคือมีความเครียดมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง
พอเครียดเรื่องเงินเงินทองมันก็กลายเป็นความคุ้มคลั่งแบบนี้
แล้วก็มาก่อเหตุเอามีดเนี่ยมาจี้จะปาดคอตัวเองจะดื่มน้ำยาล้างห้องน้ำแบบนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเชื่อว่าตำรวจก็จะต้องมีการส่งตัวไปบำบัดไปรักษาต่อไป
แล้วก็ ไปตรวจสอบดูทั้งสภาพจิตใจด้วยว่าเป็นอะไรนะคะครับครับ